จากพนักงานขับรถมาขายเฉาก๊วยได้ยังไงคะ
คือช่วงนั้นเรามีลูกสองคนนะครับ
ตอนที่ไปอยู่ทำงานกรสนระยะหนึ่ง
ลูกก็เริ่มโตจบปปส.
ก็ให้ลูกไปทำโรงงานเฉาก๊วย
ก็บอกกับลูกว่าเมื่อลูกไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ ครับ
งานทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเป็นอาชีพได้
ให้ลูกจดจำไว้วันหนึ่งลูกอาจจะมาทำจุกล้วยขายก็ได้
ผมก็เลยไปซื้อเฉาก๊วยที่ทรงวาด
ก็มาทำเฉาก๊วยก็ทำมันก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร
ก็ปรากฏว่าไปอ่านเจอไอ้วารสารฉบับหนึ่ง
ของชมรมเทคโนโลยีทางอาหารและชีวภาพ
เราก็ลองเอาไอ้ตรงนั้นมาลองมาทดลองทำ
ผสมผสานกับที่ลูกเราไปรู้มานะครับก็เริ่มทำได้
แต่ก็ยังขายยังไม่ไม่ดีเพราะว่าเรื่องการขายเราก็ไม่รู้
จุดเริ่มต้นคืออยากหารายได้เสริมแค่วันละ

ก็ แรกแรกให้ลูกไปขายขายไม่ได้เอ๊ะเราจะทำยังไงล่ะครับ
เราเป็นคนพนักงานขับรถเราก็รู้จักคนเยอะ นะ ครับ อืม

เราก็เลยเอาเฉาก๊วยใส่ถุงพลาสติก
แล้วก็มัดมัดมัดมัดมัดแล้วใส่เป็นหิ้วหิ้วหิ้วไป

ปรากฏว่าทุกคนไปเจอก็สันหน้า ไม่เอา

จะขายของดีนะต้องขายไปปลายเดือน

ก็บอกอ้าวคุณป้องช่วยซื้อเฉาก๊วยสักหน่อย

ไว้ก่อนได้ไหมเดี๋ยว เดี๋ยวสิ้นเดือนผมเก็บตังค์

หนึ่งแพ็คหนึ่งแพ็คแล้วสี่สิบบาทเองก่อนเนี่ยสิบถุงห้าหกวันสิ้นเดือน

ไปเก็บตังค์สิ่งหนึ่งที่ผมชื่นใจมากทุกคนเจอผม

โอ้โหแปลว่าเขาติดใจในรสชาตินะ
หลังจากนั้นเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยครับเริ่มดีขึ้นมาเรื่อย
ตอนนั้นคือเหนียวหนึบอร่อยมั่นใจในรสชาติแน่นอน

แล้วเราเริ่มไปขายข้างนอกบ้างไหมคะเริ่มยังไง
เริ่มครับเริ่มขายข้างนอกเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าของเราอร่อย
แล้วก็จะไปแจกกินฟรีเดินแจก
พอวันรุ่งขึ้นเราก็รถเข็นขายไปขายไปคนที่เราแจกเนี่ย
ก็เริ่มมีการตอบรับที่ดีขึ้นนะครับ
ตอนนั้นเราขายถุงนึงก็ไม่กี่บาทเอง ค่ะ

แล้วมันก็เริ่มขายดีขึ้นนะครับขายดีขึ้น
เราทำรถเข็นตอนหลังก็เริ่มมีการตอบรับที่ดี
แต่อันหนึ่งนะครับการขายสินค้าเนี่ย

ผมก็จะเอาเฉาก๊วยเนี่ยไปขายในงานนะครับ
บางทีบางครั้งวันละสี่ห้าพันบาท
มันเริ่มทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้น
วิธีการ วิธีการเนี่ยนะครับมากเลยนะคะ
ผมเอาต้นเฉาก๊วยผมเชื่อว่าคนที่กินเฉาก๊วยเนี่ย
ส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าเฉาก๊วยก็ทำมาจากอะไร จริง
ไม่รู้จักผมก็เอาต้นเฉาก๊วยเนี่ยไปเคี่ยวในงาน
หม้ออันยืน เคี่ยวโชว์ เคี่ยวโชว์เลย เลย
เที่ยวโชว์เนี่ยคนก็จะเดินเข้ามาดูอะไรเนี่ย
เฉาก๊วยครับอ้าวมันหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอ
ทุกคนก็ลองกินพอกินปุ๊บเริ่มเป็นที่รู้จักเริ่มติดใจ
จากวันหนึ่งที่เราขายได้สี่ห้าพัน
บาทนะครับ มันก็สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆลูกค้าเราเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับพอเราทำ
ถ้าเราทำงานราชการด้วยงานราชการก็จะเสียไอ้ธุรกิจที่จะทำก็จะเสียมันไม่มีอันอันหนึ่งอันใดที่จะ
ค่ะ ไปที่สุดใช่ไหมฮะ ใช่ครับตอนนั้นเงินเดือนก็เกือบเกือบหมื่นแล้ว
พวกเจ้านายพวกเพื่อนก็เป็นห่วงมากลัวแล้วจะล้มเหลวเพราะว่า

ก็เลยลาออกเข็นเฉาก๊วยขายได้ประมาณสองเดือนนะครับ
เรายังไม่รู้เลยว่าจะตั้งชื่อเฉาก๊วยอะไรดี
แต่แอบรู้มาค่ะว่าชื่อเฉาก๊วยซากังลาวตาเพชรเนี่ย

เพราะว่ามีที่มาเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์

คือตอนนั้นเราทำเฉาก๊วยออกมาผมก็ใช้ชื่อเฉาก๊วยเฉาก๊วยเกษตร

แล้วมีอยู่วันนึงเราจะใช้ชื่ออะไรดีนะ
ขับรถผ่านสรรเจ้าพ่อหลักเมือง

เฮ้ยชากังลาว มันขนลุกใช่ ชากังลาวชากังลาว ขนลุกเลยอะ

ชื่อเก่าของจังหวัดกำแพงเพชรก็เลยตั้งชื่อว่าเฉาก๊วยชากังลาวตั้งแต่นั้นมา แล้วก็มีตราเพชร กำแพงเพชรกี่ปีแล้ว แล้วก็ตราเพชรก็มาจาก ตราเพชรก็คือกำแพงเพชร

ตั้งแต่ปีสี่สี่นะครับตกประมาณยี่สิบ
ที่ทำให้เฉาก๊วยชากังราวตาเพชร

เกี่ยวข้องกับทางไทยรัฐของเราค่ะยังไงคะ
นั้นเราไม่รู้นะครับว่าท่านขอเอ่ยชื่อท่านนะครับ

ท่านพลเอกโอภาษโพธิแพทย์
ท่านเขียนในคอลัมป์เที่ยวไปกินไป
ตอนนั้นไปขายอยู่ที่จังหวัดพยาว
ก็มีลูกค้าหลายคนพูดมาอ้าวลงหนังสือพิมพ์นี้เหรอ เราก็อ๋อครับครับครับ

ปรากฏว่าอีกคนมาเนี่ยลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
งงจนกระทั่งมาถึงบ้านเขาเอาหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมาให้ดู

ไทยรัฐเที่ยวไปกินไปพลเอกโอภาสโพธิแพทย์

มันเป็นเฉาก๊วยที่อร่อยไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน

ตัดใส่กรอบไปครับใส่กรอบไปเลยครับ

ที่ช่วยให้พ้นวิกฤตมาได้ตลอดเลย
วันนี้อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับ
คือหลวงพ่อพระนอนวัดบ่อสำแสนเนี่ย

ที่ใช้จากศิลาแรงทำนะครับครับ
อันนี้ฮะเล่ากันยังไม่เห็นภาพชัดเจนนะครับ
เรามีวิทยาให้ชมครับครับ
ครับวันนี้นะครับเราจะพาไปเที่ยวชมที่วัดบ่อสามแสนนะครับ
ตัวผมเองนั้นก็มีความเลื่อมใสสัทธา
แล้วก็มีความเชื่อว่าหลวงพ่อพระนอนนั้น
ได้ให้กำลังใจในการที่จะสร้างสิ่งที่ดีงาม
เดิมทีวิหารพระนอนหลังนี้เนี่ยเป็นเพลิงหมาแงน

ผมได้ออกรถพลิกอัพใหม่คันหนึ่ง
ไปเกิดประสบอุบัติเหตุรถพังเละเทะ
ก็มานั่งปรับทุกข์กับหลวงพ่อพระนอน

เพื่อนผมรู้ข่าวก็ออกรถป้ายแดงให้ผมคันหนึ่งเลยครับ
เมื่อประมาณปลายปี สี่สี่ ผมป่วย
ตอนนั้นเส้นเลือดในสมองแตกหมอเนี่ยไม่รับรักษาแล้ว
ทางโรงพยาบาลก็ลงความเห็นว่าเอากลับไปตายบ้าน

แต่สิ่งที่หลังจากเส้นเลือดแตกสิครับ

ผมไปเจอแต่คนตายทั้งนั้นเลยเจอเตี่ยเจอแม่เจอพี่เจอน้อง
มันเหมือนกับจิตเราเนี่ยมันไปไวมากครับ

แต่ที่สิ่งมหัศจรรย์นะครับอันนี้ผมพูดต่อหน้าพระนอน
ผมเห็นพระนอนองค์นี้มีชีวิตนะครับเหมือนกับท่านจะมาช่วยเราหรือไง
ผมก็เลยตั้งปฏิฐานว่าเดี๋ยวผมมีตังค์ผมจะสร้างวิหารให้หลวงพ่อใหม่
หลังจากที่ผมมาสร้างวิหารหลังนี้แต่มันก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์อีกครับ
ผมขายเฉาก๊วยเนี่ยขายดีมากขายดีจนเหลือเชื่อ
ผมใช้เวลาปีเดียวนะครับ เงินเก้าล้านสร้างวิหารหลังนี้
แล้วก็หลวงพ่อพระนอนเนี่ยจะมีงานประจำปี
คนในระแวกนี้จังหวัดใกล้เคียงก็จะมากันเต็มเลยนะครับ
ถ้าผ่านมาจังหวัดกำแพงเพชร ลองมาเยี่ยมชมวัดบ่อสามแสน
มาไหว้หลวงพ่อพระนอนขอพรหลวงพ่อใหญ่นะครับ
โอ้โหนี่แหละครับวัดบ่อสามแสนที่พูดถึงนะครับ
เห็นว่าเดิมเนี่ยเป็นวัดใกล้บ้านของคุณอาแต่ว่าซุดโทรมากมากเลย
จนกระทั่งได้คุณอานี่แหละครับไปบูรณะไปเอาเงินบริจาค
กระทั่ง บริจาคเยอะจนกระทั่งทะเลาะกับที่บ้านเลยครับ

ตอนนั้นวิหารเนี่ยมันเก่าเก่าเพลิงหมาแงน
เก่าเก่าซุดโทรมในสมัยนั้นค่ะ
ปรากฏว่าเก็บเงินได้ประมาณสองล้าน วางศิลาฤกษ์ไปหนึ่งล้าน ครับ
เก็บเดี๋ยวนะคะเงินเก็บมีสองล้านวางศิราเลิกสร้างโบสถ์หนึ่งล้าน

ปัญหาเกิดเลยโดยเฉพาะลูกสาวนี่โอ้โหโกรธมาก
เราก็เรียกลูกเรามาว่าพ่อรู้นะว่าลูกเสียใจ
ก็เลยเล่าชีวิตให้เขาฟังว่าพ่ออยู่วัดมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ
กินข้าววัดแม้กระทั่งที่เรามีเฉาก๊วยเรามีความเป็นอยู่ที่ดีเนี่ย

เขาหันมามองเรื่องต้นทุนยังไงเราบอกหม้อเราก็ยืมที่วัดคูเลอร์เราก็ยืมที่วัด

ถ้าพ่อไปเล่นการพนันเอาไปกินเหล้าลูกค่อยมาว่าพ่อ
ลูกก็เริ่มดีขึ้นนะครับก็เริ่มวางศิลาฤกษ์หนึ่งล้าน

แต่วันหนึ่งระหว่างผมปั่นจักรยานจากบ้านมาวิหารเนี่ยแทบทุกวันมาดู
ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานนะครับผมไปยืนหน้าพระนอนเนี่ย
แล้วเสร็จแล้วผมก็นึกความนึกถึงความตาย
ระหว่างที่นึกถึงความตายตอนนั้นนะตอนเย็นวันนั้นแล้วก็หันมามองพระนอน

ก็เลยยกมือไห้หลวงพ่อหลวงพ่อให้พลังผมนะให้พลังผม

ผมขายเฉาก๊วยได้ดีจนมันก็ทำกันไม่หวัดไม่ไหว

ดีแบบชนิดเหลือเชื่อมากครับ
ปีเดียวผมสร้างวิหารเสร็จใช้เงินไปเก้าล้านบาท
อยากถามมากเลยครับแล้วก็ทักกดทักไม่ได้ครับ
เป็นเขาเรียกว่าพระกุซุ้มกระลอกกระแตส่วนสององค์ข้างบนนี่เป็นพระแก้ว
อันนี้ก็เจ้าคณะจังหวัดตากหลวงพ่อสายให้มานะครับ

นะฮะเห็นบอกว่าเดี๋ยวนี้เดินไปวัดไหนในกำแพงเพชรนะฮะมีแต่คนรู้จักเพราะว่า ทำบุญ รวมๆไปแล้วเนี่ย กว่าสองร้อยล้านฮะ ยกมือไหว้ เลย ค่ะ มันมายังไงครับสองร้อยล้าน ตัวผมเองผมจะคิดอยู่เสมอว่าให้ผมมีเงินมากมายขนาดไหนผมก็ตายเมื่อมีโอกาสที่จะสร้างคุณงามความดีให้ทำซะ ครับ หลังจากนั้นก็เริ่มทำมา

จนขณะนี้นะครับโรงเรียนที่เข้าโครงการของเราเนี่ยทั้งหมดทั้งมหาวิทยาลัยทั้งมัธยมประถมเนี่ยทุกโรงเรียนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเข้าโครงการเราหมด แล้วเด็กนี่สามารถทำศาสนพิธีได้หมดเลย ค่ะขออนุญาตถามนิดนึง โครงการนี้ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ ค่ะ ก็คือ เราเน้นไปที่ให้เด็ก อืม
มีความกตัญญู ต่อพ่อแม่กตัญญูต่อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ก็เอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาสอนแต่ที่เราเน้นคือให้เด็กรู้เรื่องศีลห้า ค่ะ ครับ ค่ะรู้จักบาปบุญคุณ
ตอนนี้เห็นว่าแบ่งให้ลูกบริหารงานแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ซึ่งเราอายุมากแล้วก็เตรียมส่งต่อให้เขา ส่วนลูกสาว ค่ะ
ตอนนี้มีโรงงานให้ที่หาดใหญ่ อ๋อคือตอนนี้มีโรงงาน
มีโรงงานที่หาดใหญ่ครับที่หาดใหญ่มีสองแห่งครับสองแห่ง
กำแพงเพชรและหัดใหญ่ ที่หัดใหญ่ครับ
ไปสร้างไว้ก็หลายปีแล้วแต่ส่วนที่กำแพงเพชรก็เตรียมแผนว่าให้ลูกชายดูแล
และนี่คือเส้นทางกว่าจะมีวันนี้นะครับของชาวก๊วยชากังราวตราเพชร
เห็นนะครับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ค่ะ นะฮะเริ่มต้นจากความกล้าทดลองและลงมือทำทันทีนะครับ
จากที่ฟังลูกชายเล่าเรื่องการทำเฉาก๊วย คุณนางก็มาทดลองทำนะครับ
ลองผิดลองถูกจนกระทั่งทำออกมาขายดิบขายดีแบบวันนี้นะครับ
ถ้าไม่มีจุดเริ่มต้นในวันนั้นก็จะไม่มีเฉาก๊วยชากังราวในวันนี้ครับ
จากจุดเริ่มต้นเล็กที่อยากจะหารายได้เสริมเพียงแค่วันละสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
ทำให้เฉาก๊วยชากังราวทุกวันนี้รายได้เฉลี่ยเนี่ยต้องบอกว่าขายได้ประมาณสองหมื่นห้าพันถึงห้าหมื่นถุง
ต่อวันถุงละแปดบาทเฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ยสองแสนถึงสี่แสนบาทนะคะ
ต้องบอกว่ามากกว่าที่ตั้งเป้าไว้เป็นพันเท่าเลยทีเดียว โอ้โหขายดีมากมากเลยค่ะ
ลงมือทำทันทีนะคะไม่ยอมแพ้แล้วก็ยึดมั่นในศิลธรรมนะคะ
พอมีแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คืนสู่สังคมด้วยนะคะนี่คือเรื่องราวของแขกรับเชิญของเราค่ะ
เฉาก๊วยชากังราวค่ะ ครับผมวันนี้ขอบคุณคุณอาเสริมวุฒิมากมากนะครับ
ที่ให้เกียรติมารายการของเราขอบคุณครับ
ไม่แน่ว่าเศรษฐีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้
เรามีนัดกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีๆสี่โมงเย็นแบบนี้ กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
ดูก่อน รวยก่อน วันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ